เดี๋ยวพาไปดูเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายนี้เองที่จังหวัดกระบี่ค่ะ
สองสามีภรรยาเขาเป็นชาวโคราชนะคะไปเที่ยวปีใหม่กำลังจะกลับอยู่แล้ว
แวะศักดิ์ที่ร้านศักดิ์สามีเข้าไปศักดิ์ภรรยารอดูโทรศัพท์มือถือของสามีค่ะ
โอ้โหภรรยาบอกตกใจมากเห็นภาพโป๊ของเธอเองที่สามีเป็นคนถ่ายแล้วเป็นภาพอวัยวะเพศของเธอ
สามีส่งให้ญาติส่งให้เพื่อนทุกคนเห็นภาพหมดเลย
ว่าเปิดดูโทรศัพท์ทำไมลบรูปโป๊ะอันนั้นทิ้งไปทำไม
สุดท้ายทะเลาะกันนะคะยื้อแย่งโทรศัพท์กัน

เมื่อช่วงบ่ายวันนี้นะคะตำรวจสพเมืองกระบี่
ได้รับแจ้งว่ามีคนถูกมีดแทง

ริมถนนเจ้าฟ้าอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่
ตำรวจก็ไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุนะคะพร้อมกับทางเจ้าหน้าที่กู้ภัย
มูลนิธิประชาสันติศุกร์ ก็ที่ทางเท้าหน้าร้านศักดิ์ตรงนี้เลยอะค่ะ
กองเลือดโอ้โหเพียบเลยเราทำเป็นภาพขาวดำนะคะ
เพราะว่าเลือดเยอะจริงหน้าร้านเก้าอี้ล้มระเนรนาศค่ะ
คนเจ็บชื่อว่านายตระกูลสามบริบูรณ์อายุสามสิบเก้าปีเป็นชาวจังหวัดนครราชศรีมา
ถูกมีดปลายแหลมยาวประมาณห้านิ้วนะคะครับแทงแล้วก็ฟันเข้าที่มือด้านซ้ายแผลหนึ่ง
ข้อมือขวามีอีกสองแผลแต่ว่ามันไปตัดเส้นเลือดใหญ่พอดี
คุณผู้ชมตัดเส้นเลือดใหญ่ปุ๊บเนี่ยนะเลือดพุ่งเลยนะคะ
เสียเลือดเยอะกู้ภัยปฐมพยาบาลแล้วก็รีบส่งโรงพยาบาลกระบี่ค่ะ
คนก่อเหตุก็คือภรรยาของคนเจ็บอะค่ะนางสาวยานีนุษย์ปิ่นนาคอายุสามสิบห้าเป็นชาวโคราชเหมือนกัน
ก็ยืนรอมอบตัวกับตำรวจอยู่ตรงนั้นนะคะไม่ได้หนีไปไหน
มีดที่ใช้ก่อเหตุก็ยังอยู่ค่ะมีดนี่เปื้อนเลือดเต็มไปหมดเลยนี่นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ยึดมีดเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐาน
นางสาวยานีนุษย์บอกว่าก่อนเกิดเหตุก็คือไปเที่ยวกันกับสามีช่วงปีใหม่อะค่ะ
แล้วก็มาสักลายกันก่อนจะกลับนั่งรอสามีศักดิ์
ก็เลยเอาโทรศัพท์มือถือของสามีมาเปิดดูมานั่งเล่น
แล้วก็ไปเห็นแชทข้อความของสามี
เอาภาพอวัยวะเพศของเธอที่สามีถ่ายเอาไว้ค่ะ
ส่งไปให้ญาติส่งไปให้เพื่อนเธอบอกโอ้โห อายมาก
บรูปทิ้งค่ะ พอสามีศักดิ์เสร็จ รู้ว่ารูปถูกลบทิ้ง
โมโหเมียว่าลบรูปทิ้งทำไม ทีนี้ทะเลาะกันแรงเลยนะคะ
สามีก็คว้ามือถือของภรรยาไปภรรยาก็เลยแย่งมือถือของตัวเองกลับมา
ก็ยื้อแย่งโทรศัพท์มือถือกันอยู่หน้าร้านนะคะ
ภรรยาบอกว่าก็เลยไปคว้ามีดเพิ่งซื้อมาพอดีเป็นมีดปอกผลไม้
แทงสามีแล้วก็แทงหลายครั้งนะคะทำให้สามียอมคืนมือถือให้
ภรรยาบอกว่าตัวเธอก็เจ็บเหมือนกัน
ให้ ทางครอบครัวของหนู ให้เกิดความอับอาย หนูก็เลย หนูก็เลยต้องลบ ส่วนล่างของหนู
ลบซะ แล้วก็ลบแชททั้งหมดในไลน์ของของหนู
ที่เขาส่งที่เขาส่งไปที่บ้านหนู
เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบในที่เกิดเหตุนะคะ
แล้วก็คุมตัวนางสาวยานีนุษย์ภรรยาค่ะ

ยังไงก็ต้องตั้งข้อหาทำร้ายร่างกายเอาไว้ก่อนนะคะทำร้ายร่างกายผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
ก็ต้องรอสามีให้อาการดีขึ้นก่อนแล้วก็เรียกตัวสามีเธอมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
ก็ต้องฟังด้วยว่าทางสามีที่เจ็บอยู่ตอนนี้เนี่ยอาจจะเป็นไปตามที่ภรรยาบอกหรือเปล่า

แต่ว่าเรื่องแบบนี้ที่มันเกิดขึ้นหลายครั้งหลายหนนะฮะจะเป็นเรื่องของการถ่ายภาพกัน
เป็นภาพที่ไม่ควรจะไปถ่ายไปเปิดเผยอย่างเงี้ยหรือว่ามีคนอื่นแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งไปเปิดโทรศัพท์เจอเนี่ย
อีกฝ่ายหนึ่งมักจะบอกว่า ถ้าเธอไม่ไปเปิดโทรศัพท์ฉันเธอก็มันก็ไม่มีเรื่องหรอก

ดูแต่ตาก็พอเป็นภรรยาเรานี่เห็นทุกวันไม่เป็นไรไม่ต้องถ่ายเก็บหรอก